น้องคิวเด็กชายวัยสิบเอ็ดขวบ
มีความตั้งใจจะปั่นรถจักรยานจากอุบลราชธานี
เพื่อไปตามหาแม่ที่กรุงเทพ
เพราะทนพฤติกรรมพ่อไม่ไหวคุณ
ถ้าปั่นไปได้จริงหกร้อยกว่ากิโล
โอ้โหปั่นกันขาฉีกเลยนะฮะ
แต่ทีนี้ก็ต้องมาดูว่าน้องคิวมีปัญหาชีวิตอะไร
ถึงต้องหนีออกจากบ้านก็โลกโซเชียลเขาแชร์กันนะฮะ
เด็กชายวัยสิบเอ็ดหนีออกจากบ้านที่เคยอยู่อาศัยกับพ่อ
เพื่อจะไปตามหาแม่ที่กรุงเทพนะครับ
โชคดีที่ครูในจังหวัดศรีสะเกดมาพบเห็นแล้วก็มาช่วยเหลือไว้ก่อน
นำภาพมาโพสต์ตามหาผู้ปกครองนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราสนใจชีวิตของน้องคิว
ก็ได้เดินทางไปที่โรงเรียนบ้านบุงที่อำเภอสำรงจังหวัดอุบลราชธานี
ซึ่งที่นั่นทางประหลัดอาวุโสอำเภอ
ก็พร้อมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
เดินทางมาพบกับน้องคิววัยสิบเอ็ดปี
เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับชีวิตที่เกิดอะไรขึ้นนะฮะ

พ่อผมชอบบังคับให้ผมเล่นเกมไพ่กับพ่อ
คุณปกติเด็กจะชวนพ่อแม่เล่นใช่ไหม

แต่ทีนี้พ่อบังคับให้ผมเล่นเกมกับพ่อ
เล่นตลอดทั้งวันเลยตัวผมเองผมก็ไม่อยากจะเล่น
พอผมไม่อยากจะเล่นพ่อก็โมโหผม
เอาไม้ไผ่มาตีก้นผมตีครั้งละ สิบถึงยี่สิบ ครั้งนะคุณนะ
แล้วแต่ความโมโหของพ่อโมโหน้อยก็ตีสิบครั้ง

แล้วก็ทีนี้ครับเมื่อวานนี้ผมก็กลับบ้าน
พบว่าพ่อก็เก็บตัวเล่นเกมอยู่ในห้อง
และพ่อก็ชวนผมเข้ามาเล่นเกมด้วยเช่นเดิม
ผมไม่อยากเล่นพ่อก็โมโหก็ยังตีผมอีก
ผมอึดอัดใจอย่างมากนะฮะทำไมพ่อเป็นแบบนี้นะครับ
ผมก็เลยตัดสินใจแล้วฮะจะหนีจากบ้านออกจากพ่อไป
เพื่อไปหาแม่ที่กรุงเทพแล้วก็ปั่นตามถนนอุบลศรีสเกต
มีครูท่านหนึ่งมาพบเรียกให้จ่อถามว่าจะไปไหน
แล้วครูรู้เรื่องรู้ราวก็เลยนี่แหละฮะ
มาติดต่อครูที่โรงเรียนที่อุบลให้มารับตัวผมกลับบ้าน
แล้วขนาดผมกลับไปบ้านแล้วนะพ่อก็ยังชวนผมเล่นเกมอีก
แล้วพ่อนะก็ถามผมว่าหนีออกจากบ้านทำไม
ไปเอามาเลยไปเอาไม้มาแล้วผมก็ถูกตีอีก

ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องแยกตัวเด็กกับพ่อออกจากกันก่อนนะ
ให้เด็กอยู่ในความดูแลของญาติก่อน
แล้วก็พาพ่อไปตรวจเรื่องของสุขภาพจิตด้วย